กองทัพบกเตรียมปูนบำเหน็จสี่ชั้นยศให้แก่
พันโทธีรพลเทียนโพธิวัฒน์
ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลังจากช่วยเหลือประชาชน
กรณีที่ลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้นะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งจัดงานอย่างสมเกียรติ
ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ สามสิบ มกราคมนี้
ติดตามจากคุณอารยาโพจารายงานจากพื้นที่ครับ
ขณะที่ลูกชายของพันโทธีรพลนั้นก็บอกนะคะว่า
จะสืบสารปณิธานของพ่อต่อค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็จะดูแลแม่อย่างดีที่สุดด้วยค่ะ
พลโทคุณวุฒิหมอแก้วค่ะแม่ทัพน้อยที่สี่
เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพพันโทธีรพลเทียนโพธิวัฒน์

ที่วัดบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำ
หลังจากที่กลับจากช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ
ในอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โดยญาตินั้นก็จะตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมในทุกคืนนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่สามสิบมกราคมนี้ค่ะ
โดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกนั้นเดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ
ขณะที่กองทัพภาคที่สี่นั้น
อยู่ระหว่างการเตรียมขอพระราชทานยศพลเอกให้แก่พันโทธีรพลค่ะ
พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือจำนวนสองล้านเจ็ดแสนบาท
แก่ครอบครัวของพันโทธีรพลด้วยนะคะ
ขณะที่พลโทคุณวุฒิหมอแก้วนะคะก็ระบุนะคะว่า
ที่ผ่านมาค่ะตลอดสองเดือนที่ผ่านมานั้น
พิตามจังหวัดนครศรีธรรมราช

รวมถึงการสร้างสะพานแบรี่ที่ให้ประชาชน
ได้ใช้แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะคะ
ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะคะผู้บัญชาการทหารบกนั้นแสดงความเสียใจ
กับการสูญเสียในครั้งนี้พร้อมทั้งกำชับให้ดูแลสิทธิกำลังพลให้ดี
แล้วก็จัดงานให้สมเกียรติที่สุดด้วยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพที่สี่ได้สูญเสียบุคลากรที่ทรงคุณค่า
เป็นผู้ที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองแท้จริงและเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีมาโดยตลอด
ขณะที่ภรรยาของพันโทธีรพลนั้นเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะว่านับจากนี้ค่ะจะเข้มแข็ง
แล้วก็ดูแลลูกชายเพียงคนเดียวให้ดีที่สุดด้วย
ซึ่งมาว่าเรารู้จักว่านี่คนเลี้ยงให้กายทุกทีแปลกของครูและวนนาอปทนให้ผู้ให้ดูลูกสำคัญดีกว่านี้
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าท่านสอนให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพี่บอกท่านเสมอว่าพี่ดูแลลูกได้ค่ะ
ด้านลูกชายของพันโทธีรพลหรือว่าน้องปกป้องนั้นนะคะ
บอกว่าพ่อคือฮีโร่ค่ะ
และนับจากนี้จะจดจำพ่อในทุกลมหายใจนะคะ
พร้อมทั้งสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
คุณพ่อเป็นคนที่ เป็นคนดีเป็นคนที่ สั่งสอนได้

คุณพ่อมากนะครับ
แล้วก็อยากให้พ่อไปสบายครับ
และจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับ
ขณะที่เพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบห้านะคะ

เพื่อนได้ทำหน้าที่ของทหารได้อย่างสมเกียรติที่สุดแล้วค่ะ

แล้วก็ยึดมั่นในความดีของเพื่อน

จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
สืบทอดเจตนารมณ์ของเพื่อนที่ได้สูญเสียในครั้งนี้ครับ
ค่ะพันโทธีรพลนั้นเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบห้านะคะ
เป็นนักเรียนในร้อยจปรรุ่นที่สี่สิบหกนะคะ
จากไปในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นการจากไปที่ปฏิบัติหน้าที่
ให้กับประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างสมเกียรติชายชาติทหารค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพัทธลุงค่ะ